เอาล่ะส่วนอีกหนึ่งหนุ่มคนนี้คุณผู้ชมค่ะ
คนนี้เขาดังดังต่อเนื่องยังคงดัง
เพราะว่าแฟนคลับเขาเหนียวแน่นมากจริง
หนุ่มหล่อโป๊บธนวัฒน์นั่นเองแรงดีไม่มีตกจริง
ก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนเขาก็จัดงานแฟนมิติ้งกันแล้วใช่ไหม
สำหรับก่อการดีปีที่สองนะคะที่จังหวัดราชบุรี
โอ้โหคุณค่ะแฟนคลับเกือบสี่พันคนไปร่วมงาน

แถมยังมีการปิดยอดเงินทำบุญจากงานครั้งนี้
ได้สูงถึงห้าล้านบาทดูเลยชัด

หนุ่มโป๊ปเขาก็บอกว่าเตรียมจะนำเงินเหล่านี้ไปมอบให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนนะคะ
รวมไปถึงจะสมทบทุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์อีกด้วย

ด้านแฟนคลับคนรักโป๊ปนะคะ
แฟนคลับเขาก็ใจบุญเหมือนกันคุณ
ปีนี้ก็ร่วมกันทุ่มเงินก้อนโต
คือยังไม่ถึงนะวันเกิดของคุณโป๊ปก็คือวันศุกร์นี้ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ครบรอบสามสิบเจ็ดปีแล้วคุณเห็นไหม
สินค้าจอไว้สำหรับโฆษณาอะไรใช่ไหม
จริงแล้วเขาเอาไว้เช่าเพื่อโฆษณา
รวมไปถึงภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นกับโป๊ป

หัวเมืองใหญ่อย่างขอนแก่นเชียงใหม่ภูเก็ตด้วยค่ะ
แฟนคลับเขารักแฟนคลับเขาตั้งใจ
เชื่อเลยว่าของขวัญวันเกิดปีนี้ของหนุ่มโป๊ปคงจะทำให้เจ้าตัวเนี่ย
โอ้โหยิ้มปริ่มปลื้มสุดเลยคุณรู้ไหม

เท่าไหร่ตามห้างหัวเมืองใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยสิบห้าวันหลักแสน
วันขึ้นฉายาวต่อเนื่องสิบห้าวันเนี่ย
รวมแล้วเฉพาะในกรุงเทพนะครึ่งล้านแล้วจริง
บอกเลยว่าแฟนคลับพี่โป๊ปนี่ป่ามากป่ามาก
เปย์มากคือเขารักจริงเพราะว่าโป๊ปเนี่ยเขาจัดกิจกรรมทำความดีตลอด
ร่วมกันทำบุญรวมไปถึงล่าสุดเห็นเขาเตะบอลการกุศล
ให้แบบบริจาคให้ท่านวอร์
พี่นี้มีแต่ให้นะ